ข่าวต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมช่วยดูสิว่า

ดวงจิตดวงวิญญาณของใครที่เสียชีวิตไปสิงในต้นโพหรือเปล่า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

นั่งแบตหมดแล้วแบตเลยมาเหมือนก็ ก้อนเบลอมาเท่าเลย
แต่ถ้าคุณว่าของเล่นมันใครมันคนเราขึ้นไปบ่อย ใช่ป่ะ ใช่เพราะตรงนี้ ไม่มีใครเข้ามาเล่นอยู่แล้วใช่ไหม เป็นเดือนแล้วก็ต้องหมดอ๋อมีคุณตุนเคยเห็นไหมอย่างว่าไอ้เนี่ย ของก็มันมัน
เป็นเดือนแล้วใช่ปะ เขาว่าเดือนสองเดือน แล้วเขาไม่ได้ว่าใคร ผมไม่ยอมมาดูบ้าน เพราะเอานี่สายมือนะ อันนี้พอ อ่า
ทางทางเราก็เพิ่งเห็นได้สองสามวัน แต่คนอื่นเขาเห็นเป็นเดือนแล้ว
เขาก็จะเห็นอยู่คนเดียว
บ้างแล้วล่ะหรือไฟมันต้องเขาเรียกว่าแบตหมดอะ
แต่นี่คือมันติดนานมากแล้วต้นโพต้นนี้อายุเป็นร้อยปีแล้วดันไปอยู่ในบ้านร้างอีกครับ
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ไฟมันก็วับวาบวับวาบ ค่ะ
สีเขียวแบบนี้นานมากครับนะฮะนี่ฮะมันไปเกาะอยู่นะครับ
ทีนี้เนี่ยมันไปเกาะอยู่กิ่งโพแต่กิ่งนั้นเนี่ยชี้ไปทางศาลพ่อปู่ขุนแผน
พอดิบพอดีด้วยอะไรมันจะเหมาะเจาะไปหมดเลยแต่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า
ที่เห็นเนี่ยมันคือดวงไฟอะไรอ่าชาวบ้านบอกว่าต้นโพต้นนี้นะ
ถ้าเกิดเอาคนไปโอบเนี่ยใช้คนห้าคนโอบสูงสิบแปดเมตร
ดวงไฟประหลาดน่าจะไปอยู่กิ่งที่ระดับความสูงที่สิบห้าเมตร อืม
นะฮะขึ้นอยู่หลังศาลพ่อปู่ขุนแผนติดกับรั้วบ้านร้าง
เพราะมีคนดูแลพลัดตกต้นมะพร้าวเสียชีวิตมาก่อน
และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ก็เลยกลายเป็นบ้านร้าง ค่ะ
คนก็เลยกลัวสิ่งลี้ลับต่างนานาแล้วที่สำคัญนะ
ในบ้านมีรูปปั้นพญานาคมีรูปปั้นกุมาร
มีรูปปั้นพญานางกวักโอ้เต็มไปหมดอ่านแล้วขนลุกนะฮะ
แล้วต้นโพมีโพรงขนาดใหญ่อยู่กลางลำต้นอีก ค่ะ
มีพระพุทธรูปปางสมาธิแจกันกระถางทูบรอบโคนต้นอีก
โอ้โหยิ่งเข้าไปใหญ่ที่ผ่านมานะ
ไม่เคยมีใครเจอหรือเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
หมายถึงว่าเรื่องเล่นลับแปลกประหลาดผีสางเทวดา
จนกระทั่งมีดวงไฟประหลาดสีเขียวเกิดขึ้นแต่ไม่มีใครคนไหนกล้าปีนไปดูข้างบนว่ามันคืออะไร
เพราะต้นโพไงชาวบ้านเคารพนับถือกันอยู่แล้ว
นะมีชาวบ้านบางคนบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตหรือเปล่า
ไปคอยปกปักรักษาบ้านเป็นดวงจิตก็เลยมาประทับตรงนี้
บางรายก็บอกว่าดวงไฟนี้อาจจะเป็นดวงจิตของพญานาคหรือเปล่า
หรือเป็นดวงจิตของกุมารที่เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้หรือเปล่าก็สันนิษฐานกันไปต่างนานานะครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งคุณวันนาเขาบอกว่าเขาเห็นดวงไฟแล้วเนี่ยอธิษฐานเลย ในใจ นะฮะ
ว่าถ้าต้องการอะไรให้มาเข้าฝันเพราะเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในต้นโพพอกลับบ้านไปนอนฝันจริงครับ
ฝันเห็นรถกู้ภัยไปจอดโคนต้นโพและเห็นผู้หญิงแต่งตัวเล่นลิเกตั้งหนังกลางแปลงในบ้านของตัวเองของเธอเองครับ
แต่เธอไม่เชื่อเธอไม่เชื่อว่าจะเป็นของเล่น นะฮะหรืออะไรที่เขาเรียกกันว่าของเล่นเป็นโดรนเป็นดาวตกต่างๆที่เด็กเขาแบบว่า มันมีที่เด็กยิงขึ้นไปแล้วมันจะหมุนๆติ้วๆนะ ก็คือ ไม่ใช่ของเล่นแน่นอน ค่ะอ๋
ค้างอยู่ตามที่หลายคนสงสัยหรือเปล่า เพราะ เห็น แบบนี้ มาห้าเดือนแล้วถ้าของเล่นถ่านมันต้องหมดก็คือไม่ ไม่ใช่ของ เล่น แน่นอน
แล้วเธอก็เลยเชื่อเพราะว่าเธออธิษฐานไว้แล้วดันมีอะไรมาเข้าฝันพอดี อืม
นะฮะก็เลยเชื่อว่าเป็นแบบนั้นอันนี้ของเล่นของเล่นนะฮะ
ล่าสุดครับวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจที่ต้นโพนี้
นี่ตอนกลางวันก็ไปเจอร่องรอยชาวบ้านจุดธูปที่ใต้ต้นโพ แล้วก็มีต้นมะพร้าวนะฮะต้นมะพร้าวต้นนั้นอะที่คนดูแลเขาตกลงมาเสียชีวิตถูกตัดทิ้งไปแล้วเหลือแต่ตอ แต่ต้นโพยังอยู่ นะครับ เพื่อนบ้านอีกคนนึงชื่อว่าคุณวันเพ็ญอายุหกสิบปีแล้วเป็นคนเห็นดวงไฟประหลาดคนแรกค่ะ อืม
เขาบอกแบบนี้คุณป้าวันเพ็ญบอกว่า สี่ห้าเดือนก่อนเห็นแสงประหลาดสีฟ้าบ้างเขียวบ้าง
แต่ล่าสุดสองวันที่ผ่านมาหลานชายเห็นแสงกระพริบกระพริบกระพริบอีกครั้งก็เลยเดินไปดู
มันสว่างจนถึงเช้าเลยครับก็เลยคาดว่าไม่น่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์
น่าจะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ฟังเสียงคุณป้าวันเพ็ญ
เห็นทุกวัน อืมแล้วแล้วตอนนั้นได้ได้บอกใครบ้างไหม
ก็พูดแต่ไม่ได้บอกมากนะก็พูดกันว่ามันมีแสงอะไรก็ไม่รู้
เขาก็บอกว่าเออผมก็เห็น
มันจะออกเป็นสีอะไรอะคะลักษณะ
สีน้ำเงินแบบนี้ วาบขึ้น
มันก็จะวาบวาบอย่างนี้ทั้งคืนเลย

แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันก็พิสูจน์ไม่ได้เนอะใครจะปีนขึ้นไปล่ะ
ไม่กล้านะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจที่บ้านร้าง
ต้องบอกบ้านร้างหลังนี้บริเวณเขาใหญ่โตโมโหลานมากเลยนะ
มีบ้านไม้ผูกพังอยู่สามหลังมีบ้านพักของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิต
มีบ้านตรงกลางที่เก็บของแล้วก็บ้านพักของคนดูแลแล้วดูสิในบ้าน
รูปปั้นกุมารเต็มไปหมดเลยแล้วบ้านนี้ถูกตัดน้ำตัดไฟไปนานและไม่มีคนกล้าเข้าไป
นะฮะจริงแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่เจ้าของบ้านเขาบอกเขามีชีวิตอยู่นะ
แต่ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้เหลือแต่เข้าของเครื่องใช้เกลือดห้องไปหมดนะฮะ
แล้วก็มีรูปปั้นข้าวของมากมายหนึ่งในนั้นก็มีรูปปั้นอย่างที่เห็นก็คือกุมาร
ใส่เครื่องประดับชุดสีเขียวดวงไฟประหลาดมันดันเหมือนกันพอดี
กุมารใส่ชุดเขียวค่ะดวงไฟก็เป็นดวงสีเขียวอืม
แต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะฮะผู้เชี่ยวชาญก็คงต้องมาส่ง
ไขข้อสงสัยหลายคนก็บอกว่าหมอปลาสักหน่อยไหม
หมอปลาไปติดต่อเจ้าของบ้านแล้วเข้าไปพิสูจน์ได้ไหมอ่า
ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่น่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า
หรืออย่างไรนะฮะก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้เดี๋ยวรอ
ถ้าเกิดว่าหมอปลาจะไปคงจะมีความคืบหน้ากันนะครับ
จริงทีมข่าวเราไปดิฉันก็อยากให้เหมือนกับส่องดูเหมือนกันนะ
คือดูจากด้านล่างนี่แหละดูจากกลางวันนี้ก็ได้ว่า
พอจะเห็นอะไรเป็นอุปกรณ์อะไรบ้างไหมทำไมถึงเกิดแสงได้ตรงนั้นเนี่ยนะคะ